หลังจากออกเดินทางมาสักพัก ในที่สุดทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงพิกัดตามที่ได้รับมอบหมายไว้จนได้ และวัตถุดิบของดีประจำชุมชนแห่งนี้จะเป็นอะไรนั้น มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ
นี่ ถึงแล้วค่ะ ชุมชนแพรกหนามแดง

นี่อำภาวาสมุทรสงครามเป็นที่เรียบร้อย

อยู่กับน้องเบสเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

ก่อนอื่นถามก่อนเลยค่ะว่าวัตถุดิบหลักของที่นี่นี่มันจะต้องมีอะไรบ้างคะ
ปลาอีกงและข้าวหอมมะลินั่นเองครับ
ให้เรามาที่นี่นี่ทำภารกิจอะไรคะเชฟ
คุณเบสจะต้องทำการจับปลาอีกงที่อยู่ในบ่อให้ได้ทั้งหมด หนึ่ง กิโลกรัมครับ

ผมจะมีเวลาให้คุณปฏิบัติภารกิจรวมกันทั้งหมดเป็นเวลา สิบแปด นาทีครับ

โอเคขอบคุณค่ะเชฟ
ขอให้โชคดีครับ ครับ ไป
งั้นตอนนี้เดินทางไปที่ร้านข้าวใหม่ปลามันกันก่อนไปค่ะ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

ไปไง ไปคือผมว่ามันน่าจะจับง่ายนะแต่อยากรู้ว่าวิธีหรือเทคนิคในการจับเนี่ย มันมียังไงบ้างครับ
ถ้าเลี้ยงบ่อเนี่ยเขาจะเปิดน้ำแห้งจับแต่ถ้าเกิดในที่ธรรมชาติเนี่ยเขาจะเหวี่ยงแห ครับ
เอารอบดัก สูกตักอะไรอย่างเงี้ย อืม
เดี๋ยวเราจะเอาอาหารล่อมันขึ้นมาเรามีคาถาเรียกปลาขึ้นมาให้เรา
จริงเปล่าพี่ปัญญา หยิบของมาสางเปล่านโมทยะเฟี้ยงไปปุ๊บมันขึ้นมากินเลย
นะโมชัยยะ เออ พร้อมไหม พร้อมเดี๋ยวเราไปประจำที่กันดีกว่าไปค่ะ พร้อมครับ
นะโมชัยยะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเบสเขายืนประจำที่แล้ว
พร้อมกับตัวช่วยของเขาตะวกตักป้านี่เขาก็ถือเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อย่าลืมนะว่าสองภารกิจคุณมีเวลาแค่สิบแปดนาทีเท่านั้นพร้อมแล้วหนึ่ง สอง สาม

เฮ้ยผมเจอแล้ว ดิน เจอเจอปลา
เขาจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะพี่ปัญญา ใช่เขาเป็นปลาหนังหากินหน้าดิน
เออเขาอยู่หน้าดินเขาอยู่หน้าดิน
เร็วเร็วเบสเอาใจช่วยตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีครึ่งแล้วค่ะ ไอ้ไอ้ไอ้
เก่งมาก รู้แล้วว่าดีใจอะเอาเข้ามา เอ้ยเอาเข้ามา

เร็ว
นาทีสิบห้าวิแล้วนะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
หนึ่งสองสามฮึบขึ้นมา
อุ้ยได้ อุ้ยอุ้ยเหมือนมีเหมือนมีเหมือนมีเหมือนมี เป็นจานกีกงกันแหละ นี่มา
อีกงอีกงอีกง ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ขอเติมเติมอาหารนะครับพี่ เติมอาหารให้ปลา

เอออ่าตอนนี้ไม่ได้กลัวป๊าแล้วกลัวตกนี่ไง
เนี่ยตรงที่ยุบยับยุบยับอะ พี่ครับ ผมว่ามันต้องเอาอาหารเพิ่ม
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว เอาเลยคุณ เก้านาทีครึ่งแล้วเบสจะเอาไง
นี่เร่งจังเลยนะ เราอะนั่งเดียวไม่เดินเลย เอ้าเวลามันเดิน
ขึ้นแล้วล่ะมันต้องขึ้นแล้วล่ะ เออได้ไหมอะ อะ เฮ้ยมันได้อยู่นะพี่
ลุงครับอยากรู้ว่าอย่างนี้อย่างนี้ใกล้ถึงยังครับ อะคุณลุงคัดเลือกเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
ได้แล้วเนี่ยโลนึง โอเค หยุดเวลาค่ะ
เอาล่ะค่ะถ้าอยากรู้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านต้องมาชั่งกิโลกันก่อน
ก่อนอื่นคุณลุงขาเนี่ยกำมังเนี้ยมันต้องใส่อย่างเงี้มันหนักเท่าไหร่คะเนี่ย
กระป๋องนี้ประมาณสองขีด เพราะฉะนั้นต้องเกินหนึ่งกิโลนะถ้าเกิดว่า สองโลครึ่ง
โอ้นี่ โล สามโลสาม เกินไหม โลสามขีดเท่ากับว่าถังนี้สองขีด โลสาม
คุณผ่านค่ะ เศษด้วยโอเคค่ะเพราะฉะนั้นภารกิจแรกเบสทำสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม โลเศษนิดหนึ่ง
แต่ภารกิจต่อไปเนี่ยสิคะเบสเขาจะต้องทำอะไรที่ไหนถามเชฟกันก่อนค่ะ
อะพี่ปัญญานั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะเชฟค่ะ ครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับภารกิจแรก
เบสทำสำเร็จไปแล้วค่ะเชฟบอกภารกิจที่สองมาได้เลยค่ะ
และโจทย์ภารกิจต่อไปครับคุณเบส จะต้องทำการซ่อมแซมต้นข้าวในแปลงนา
เพื่อให้ต้นข้าวออกรวงพร้อมกันนะครับ ด้วยการทำการปักดำต้นกล้าให้ได้ทั้งหมดหนึ่งแปลงครับ
และหากคุณทำภารกิจนี้สำเร็จ คุณจะได้วัตถุดิบหลักในวันนี้
นั่นก็คือข้าวหอมมะลินั่นเองครับ แล้วถ้าเกิดว่าไม่สำเร็จล่ะคะ
ข้าวเหนียวครับ โอ้โหจากข้าวเจ้าไปข้าวเหนียวไปเลยทีเดียว
โอเคเราต้องเดินทางไปที่ไหนคะเชฟ และนาข้าวนะครับที่คุณจะต้องไปตามหาในชุมชนแห่งนี้นั้น
มีชื่อว่านาข้าวคุณสมบูรณ์ครับ นาข้าวคุณสมบูรณ์โอเคขอบคุณค่ะเชฟ
บ๊ายบาย พร้อมไหม โอเค ไปงั้นตอนนี้ขอบคุณพี่ปัญญาก่อนนะ พร้อมผมพร้อมอยู่แล้ว
ขอบคุณมากนะคะพี่ ขอปลาไปด้วยนะ โอเคขอบคุณค่ะ ครับ ครับผม
นี่มาถึงแล้วค่ะ อันนี้คุณลุงสมบูรณ์ปะคะ สวัสดี เชิญเลยคุณลุงยืนไว้พร้อมกับต้นกล้าเลย นี่คือ ใช่ครับใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับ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

ลงไปแล้วก็ปิดปิดรู มันเหมือนต้องอย่างนี้แค่ลุง แล้วกดลง ไป อ่า ได้แล้ว ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอาละค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ เบสเราจะเริ่มจับเวลา เวลาเดินค่ะ
ไปเลย อะ บน อ่าฮะ ตรงนี้ฮะ อ่า
คุณดูเลยนะตรงไหนแหว่งเสียหายเนี่ยไปปากซ่อมได้เลยนะคะ
ยืนตรงนี้มันสบายจริงๆเลยค่ะยืนตามคันนาแล้วก็ลมพัดโชย
ตรงไหนเสียหายปักไปเลย
นาทีแล้วค่ะ จริงๆตรงนี้ก็ลงได้อะลุง
ได้ได้ตรงไหนก็ได้ ข้าวนี่ขึ้นง่ายเนอะ
อ่าตอนนี้สิบเจ็ดนาทีแล้วนะ เมื่อเช้ามีตัวช่วยอะอยู่ในซองจำได้ไหม
มันคือบวกเวลาให้ค่ะบวกไปสองนาที เอาแล้วเท่ากับตอนนี้คุณมีอีกสามนาทีนะคะ
เร็วเบสเร็วนาทีสุดท้ายแล้วเร็ว
ได้ไหมฮะ ได้ได้ เย้ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูผลงานเขาดีกว่าว่าทำสำเร็จหรือเปล่าค่ะ
มาค่ะ เป็นไงบ้าง อันนี้ร้อนร้อนร้อนร้อนโอ้โหอากางให้ลุงด้วย ครับครับ เอ่อ
พื้นที่เราตรงนี้ที่เราซ่อมมานี้ก็เต็มหมดแล้วนะครับไม่มีที่แหว่งแล้ว นี่อันนี้ถือว่าผ่านใช่ไหม
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วครับ นี่คุณอยากรู้เวลาไหม คุณทำไปทั้งหมดนะคะ อยากรู้ครับ
สิบเก้านาทีสี่สิบวิ เย้ เยี่ยม มากแต่ก่อนอื่นเราต้องไปหาเชฟแล้วตอน นี้ ครับผมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมครับครับ

มาลุ้นกันต่อช่วงหน้าครับ